อะข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับขนแขนสแตนอัพหรือเปล่า
เมื่อสักครู่นี้ให้ดูวงจรปิดไปแล้วตอนที่ปิดช่วงนะครับ
ก็คือหรือว่าตำรวจนะฮะเขาเจอดีก็ให้แล้ว
หลังจากไปตามสืบคดีขโมยควายครับคุณผู้ชมดูนะฮะ
เนี่ยครับ เฮ้ย ตัดต่อเปล่าอะ เก้าอี้เลื่อน
เองลักษณะเหมือนภาพเจิ๊กอะ มันเหมือนมันแวบไปเลยเนอะ เออนะฮะ
เดี๋ยวที่คุณผู้ชมครับที่เห็นมุงมุงกันอยู่นี้นะครับ
คือชุดสืบสวนตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติครับที่จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งกำลังตามหาเบาะแสของคนร้ายที่ขโมยควาย คือตำรวจเนี่ย
เขาไปได้เบาะแสมาว่าคนร้ายเนี่ยขโมยควายแล้วกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำเนี่ย
คือน่าจะจับภาพได้เพราะว่าร้านขายของชำอยู่ติดริมถนน
เขาก็เลยมาขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำแต่ไม่เจอโจรที่ขโมยควาย
กลายเป็นเจอภาพนี้แทน ใช่ภาพนี้มันเกิดขึ้นคือตั้งแต่วันที่สิบธันวาคม ก็เลยไปมุงดูกันอยู่
แต่ว่าเพิ่งมาเปิดดูคือวันที่สิบห้าธันวาคมเนี่ยตำรวจไปขอดูนะ
กล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำอะค่ะ ตกกระจายเลย คือเขาเห็นว่าเอ๊ะคนร้ายเนี่ยมันผ่านหน้าร้านนี้หรือเปล่าไง
ก็เลยมาขอดูกล้องที่นี่นะฮะแต่เมื่อตำรวจเห็นภาพวงจรปิดในร้าน
ประหลาดใจขนแขนขนหัวลุกเลยนะครับเพราะเห็นว่าเก้าอี้พลาสติกสีขาว
ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าร้านเนี่ยอยู่ดีมันเคลื่อนที่เอง
จากขวาไปซ้ายเมื่อกี้ฟับนะฮะ ทั้งทั้งที่ไม่มีคนอยู่ในนั้นครับ
แล้วก็ลมมันก็ไม่ได้พัดแรงขนาดนั้นนะฮะซึ่งแม้จะพยายามย้อนดูคลิปภาพนี้อีกหลายครั้งนะครับ
แต่ก็เห็นเหมือนเดิมทุกครั้ง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ากระติกน้ำร้อนที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ค่ะ
ก็หายไปด้วยหลังจากเก้าอี้เนี่ยเคลื่อนที่ไปเอง นะฮะ ค่ะ
ด้านนางอนงเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งขอยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อภาพครับเจ้าของกล้องบอกไม่ได้ตัดต่อนะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยก็เปิดดูภาพจากเครื่องบันทึกเอง
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของชายชะลาสองคนหรือเปล่าในหมู่บ้าน
ที่เพิ่งจะตายในเวลาไล่เลี่ยกันเมื่อสองเดือนก่อนนี่แหละฮะ

ครับพี่แล้วจริงไหมครับพี่ที่เอ๋บอกว่า คิดว่าเป็น วิญญาณของลุงที่ว่ามา
มานั่งกินเหล้าหรือมาอะไรไหม ใช่เพราะว่าปิดบ้านใหม่ๆเนาะปิดร้านใหม่ๆ
ถึงปิดตอนกลางคืนเราปิดร้านแล้วก็เหมือนเหมือนจะมาแล้ว
ทำไมร้านปิดเนี่ยเหมือนจะมา ถอนเนอะ
นางอนงยังเล่าอีกนะครับว่าชายชะลาทั้งคู่
เป็นลูกค้าที่ชอบมานั่งดื่มเหล้าที่โต๊ะนี้เป็นประจำนะฮะค่ะ
เธอบอกว่าเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ครับ